คุณผู้ชมฮะตรวจสอบอุปกรณ์ในครัวให้ดี
โดยเฉพาะอุปกรณ์อันตรายอย่างถังแก๊สเนี่ย
คุณผู้ชมฮะมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นในพื้นที่ของกำแพงเพชร
เพราะว่าพ่อกำลังเข้าไปทำครัวทำอาหารให้กับลูกชาย
ปรากฏว่าเดินออกมาแป๊บเดียวได้กลิ่นของก๊าซ
ให้มันรั่วออกมาคุณ และกำลังจะไปปิดวาวก๊าซนะคุณนะ ค่ะ อา
ปรากฏว่าตุ้มบึ้มสนั่นเลยนะฮะ

หมู่บ้านจัดสรรตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าโอ้โหบ้านพังเสียหายแบบนี้หมดเลย
ประตูกระจกประตูห้องเสื้อผ้าห้องครัวฝ้าเพดานพังถล่ม
ส่วนเพลิงที่มันลุกไหม้เนี่ยเพื่อนบ้านช่วยกันดับไว้ได้ทันนะครับ
ผู้บาดเจ็บสองรายก็คือผู้เป็นพ่อนายนโรงชัยอายุพัฒน์นะฮะ
เจ้าของบ้านเป็นพ่อและเป็นผู้มนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ส่วนลูกชายนั่งอยู่ด้านนอกห้องครัวนะคุณอายุสิบสี่
บาดเจ็บทั้งถูกแรงกระแทกจากระเบิดและถูกไฟคลอกนะฮะ
เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ว่าสาเหตุเกิดจากแก๊สรั่วและมีประกายไฟทำให้เกิดระเบิดขึ้น
เพราะว่าผู้เป็นพ่อยังให้การได้บอกว่าตอนนั้นทำอาหารให้ลูก
แล้วเดินออกมานิดเดียวเองปรากฏว่าได้กลิ่นก๊าซเนี่ย

รีบวิ่งเข้าไปจะปิดวาวแล้วมันระเบิดทันทีนะฮะ
ส่วนเพื่อนบ้านนะครับทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบ

เพื่อนบ้านก็เป็นตำรวจนะตำรวจพันธ์ตำรวจโทวัลลบ
จันสิงสังกัดภูทรจังหวัดกำแพงเพชร
เล่าให้ฟังบอกว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุ
อยู่ด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกแต่ว่าผู้เป็นแม่เนี่ย
ยังไม่กลับจากทำงานตอนนั้นเขาก็ตกใจ
ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นรีบวิ่งออกมาดู
พบว่าบ้านข้างพังเสียหายจากแรงระเบิดแล้วนะ
ส่วนไฟก็กำลังลุกไหม้ก็รีบเอาน้ำมาช่วยกัน
ดับไฟแล้วก็รีบเปิดเปิดประตูหน้าต่างเปิดให้หมดเลยนะฮะ
ให้ไอ้แก๊สมันถ่ายเทออกมานะครับ
ล่าสุดนะฮะผู้บาดเจ็บเนี่ยทั้งพ่อลูกเนี่ยนะฮะ

แต่ว่าผู้เป็นพ่อนะคุณเจ็บสาหัสนะฮะ
เนื่องจากมีบาดแผลถูกไฟไหม้ไฟคลอกเนี่ย

พยาบาลดูแลใกล้ชิดป้องกันการติดเชื้อ
และห้ามเข้าเยี่ยมผู้บาดเจ็บรายนี้เลยนะฮะ
คุณผู้ชมดูสิระเบิดแรงขนาดไหนบ้านพังขนาดนี้นะฮะ

ระวังตรวจสอบอุปกรณ์ถังแก๊สของท่านด้วยนะครับ